โอ้โหบ้านนี้จะชุดโทรมไปไหนย่าก็ขึ้นรกขนาดนี้
นี่แหละนะช่วงกลางมรสุมช่วงกลางหน้าฝน
บ้านช่องห้องหับทำไมได้ดูแลมันก็รกแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม
และอันตรายก็อาจจะตามมาได้ด้วยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นะคะยังคงมีฝนตกหลายพื้นที่
วันนี้ก็เป็นลักษณะของฝนตกหนักบางพื้นที่แล้วก็ตกเบาบางพื้นที่
ลักษณะตกปล่อยชุ่มฉ่ำไม่ทำให้เกิดอากาศร้อนตกกระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคนะคะ
ดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็ยังคงเห็นชัดเจนนะคะว่าปื้นสีเขียวสีเหลืองสีส้มนั่นคือพื้นที่ที่แสดงว่า
บริเวณประเทศไทยมีฝนตกลงมามีเมฆปกคลุมหนาทึบบางพื้นที่
โดยเฉพาะทางตอนกลางตอนล่างของประเทศไทยนั่นเองค่ะดูกันเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศค่ะ
ก็จะเห็นนะคะว่ามีลักษณะของเส้นความกดอากาศเท่าพาดผ่านทั้งสามช่วงของประเทศไทย
คือภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วย
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกเพิ่มขึ้นด้วยค่ะปัจจัยหลักหลักก็มาจากเรื่องของลม
ลมที่ว่านั้นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่มีกำลังปานกลาง
พัดเอาความชื้นพัดเอาลมเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
ขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันก็พัดมาเสริมกันนะคะ
ทำให้บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะโซน
อีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะคะรวมถึงภาคใต้เนี่ยมีฝนตก
ช่วงเช้าแบบนี้ครึ้มหลายพื้นที่นะคะสีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็นลักษณะเมฆครึ้มหน่อย
แต่ถ้าเกิดสีส้มสีชมพูไปแล้วเนี่ยตกหนักหลายพื้นที่
และส่วนมากก็จะเป็นการตกช่วงของบ่ายและค่ำนะคะ
รวมไปถึงดึกในบางพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะตกด้วยช่วงประมาณบ่ายนะคะ
รวมถึงตอนกลางของประเทศพิจิตรพิศนุโลกแถวจังหวัดลำปางลำพูนก็ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
รวมถึงอีสานตอนล่างค่ะขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างฝั่งออกไปก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยยังไงชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
คาดการณ์สภาพอากาศภายในวันนี้กันค่ะสิบสามสิงหาคมภาคเหนือวันนี้ฝนตกเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
นับตั้งแต่แถวจังหวัดแม่ห้องศรลงมาส่วนอีสานเช่นกันค่ะ
ตั้งแต่บึงการลงมาอุบลราชธานีเป็นแนวขอบที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
ภาคกลางกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีชัยนาธนครสวรรค์อุทัยธานี
รับมือกับน้ำฝนที่จะตกลงมาอาจจะเป็นฝนตกสะสม

ส่วนภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ยังพลสี่จังหวัดที่ถือว่าเป็นด้านรับลมก็รับฝนไปเต็ม
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นับตั้งแต่ชุมพรลงไป
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
นับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนมากหน่อยร้อยละ
ของพื้นที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ตกมากช่วงบ่ายเย็นค่ำนะคะแล้วก็อาจจะมีตกในช่วงของกลางคืนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมค่ะว่าช่วงของหน้าฝนนี้นะคะ
ก็สามารถที่จะสังเกตได้ว่าช่วงไหนฝนจะตกจากธรรมชาติ
อย่างเช่นมดคาบไข่ออกมาจากรังเพื่อที่จะไปหาที่สูงอยู่เพื่อความปลอดภัย
รวมไปถึงไส้เดือนถ้าออกมาจากดินโผล่แบบนี้ก็ต้องลองสังเกตดูว่า
นี่ก็เป็นการเตือนภัยทางธรรมชาติและอย่าลืมนะคะ
มาแล้วค่ะต้นไม้ตัดแต่งกันด้วยเดี๋ยวมันจะล้มทับบ้านเรือนเอา
ดิฉันดูท่าไม่ดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แผ่นดินอุ่นไอสร้างธรรมเสา